อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนคือเรื่องของขโมยขโจรนะครับ
เมื่อกี้ที่เป็นขโมยขโจรที่เป็นสัตว์ก็ว่ากันไป
แต่นี่ขโมยจริงคือเป็นคนจริงนั่นแหละ
พยายามที่จะไปขโมยมอเตอร์ไซคันละเป็นแสน
สุดท้ายได้ไม่ได้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้าหอพักแห่งหนึ่งภายในซอยรังสิตนครนายก เจ็ดสิบเก้า
ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
คือจัดภาพไว้ได้อย่างชัดเจนมีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นสองคนครับ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาที่บริเวณหน้าหอพัก
ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะงัดรถคันนี้ไปนั่นแหละ
หลังจากนั้นนะก็เปลี่ยนให้ผู้ชายอีกคนนึงมามาขึ้นคล่อมรถเพื่อจะทำการเคลื่อนย้าย
ลักษณะเหมือนปลดล็อกได้แล้วกำลังจะเคลื่อนย้ายออกแต่เอ๊ะมันมาถอยไม่ได้
ดูลักษณะมันเหมือนติดอะไรสักอย่าง

ไอ้สองคนร้ายนี่ก็เลยเอาละถอดใจดีกว่า
หนีกันดีกว่าพวกเราเดี๋ยวเจ้าของก็จะมาเห็น
ทีนี้โอ้โหเจ้าของก็คือคุณวิสรุธพรมนอกอายุยี่สิบเก้าปี
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาตีห้าครึ่งของวันที่หกสิงหาคม
ที่ผ่านมานี่เองที่เขารู้เพราะว่าตอนเช้าน่ะ
เขากำลังจะออกไปทำงานแต่มาสังเกตว่ารถมีร่องรอยของการถูกงัด
ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของทางหอพัก
ก็พบว่าเอาละโดนโจรเนี่ยพยายามที่จะลักรถคันนี้จริงๆ
โชคดีนะที่ตัวเขาเนี่ยล็อกดิสเบรกรถเอาไว้
ตรงนี้มันปลดยากไง ใช่ครับคนร้ายจึงไม่สามารถนำรถออกไปได้ ก็เลยเอาไปไม่ได้
ไม่อย่างนั้นโอ้เศร้านี่นี่เห็นไหมตรงนี้
เออยังดีคือมอเตอร์ไซค์บางทีต้องล็อกหลายขั้นหลายตอนหลายชั้นนะ
เพราะว่ามันปลดนิดเดียวมันออกไปได้เลย

ดีครับที่ไม่ประมาทแบบนี้นะครับ
เอาเป็นว่าหลักฐานต่างที่เราได้เห็นทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ตอนนี้ทางคุณพี่วิสรุธเขารวบรวมแล้วก็ส่งให้ทางตำรวจแล้ว
เดี๋ยวทางตำรวจจะไปตามล่าหาคนร้ายแล้วก็มาลงโทษตามกฎหมายต่อไปนะครับ
จับให้ได้แล้วกันเนอะเพราะว่าไม่งั้นก็ไปขโมยที่อื่นต่อ